ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเทศกาลส่งมอบความสุขผ่านกล่องของขวัญเนี่ย

ล่าสุดพี่เอสุภาชัยค่ะเปิดบ้านต้อนรับน้องสาวสุดเลิฟอย่างคิมเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่หอบกล่องของขวัญไปให้พี่เอด้วย
จะเป็นอะไรไปติดตามกันค่ะกับช่วง
นานนานนาน very long time ไม่ได้เจอกันเลยละค่ะ
สำหรับผู้จัดการสุดแซ่บเอสุภาชัย กับน้องคิมเบอร์รี่
เจอกันทีรวบตึงจัดให้ถึงใจ
ไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนวันเกิดปีใหม่
มาร์ทรวมแบบ New Normal

ย้ายใหญ่ถูกใจพี่เอแค่ไหน

ญาตนะครับ ขอถุยถุย

ถ้าเป็นยาย่านี่ร้องไห้แล้วนะ
แม้ ยอมถอดหลุยที่น้องย่าให้มาห่มดีออของน้องคิม
ของใหม่อะไรมันก็ดีอะค่ะทางเราอะเข้าใจ
ของคงถูกจริตเตรียมสะบัดผ้าต่อ
ไม่ต้องรออะไรแล้วค่ะพี่เอค่ะ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ